หนุ่มอดีตโรงงานได้เป็นอย่างดี
นี่เป็นงานฝีมือต้องใช้ความประนีตมาก
และที่สำคัญเป็นที่นิยมของลูกค้าค่ะคนที่ทำก็คือนายเกษมเรียบร้อย
ชาวจังหวัดสุรินทร์บอกว่าอดีตเป็นลูกจ้างโรงงานหล่อและปั้นตุ๊กตา
ซินสไตล์วินเทจส่งออกต่างประเทศแต่พอโรงงานปิดตัวลงเมื่อเจ็ดปี
แปด ปีก่อนเนี่ยนะคะก็เลยนำอุปกรณ์ต่างๆที่เจ้านายเก่ายกให้

พอทำได้สักพักหนึ่งก็ก็คือไอ้ความที่ว่าความเราอยาก
อยากได้ตังค์เยอะอยากรวยว่างั้นเถอะ ก็ดูแล้วมัน
มันไปไม่ได้ผมก็เลยหยุดหยุดเสร็จผมก็มาทำพวก
รีไซเคิลพลาสติก รีไซเคิลพลาสติกคือรับพลาสติกมาแล้วก็มาโม่
มาแยกแยกแยกประเภทของพลาสติกเสร็จแล้วก็โม่
โม่เสร็จก็ส่งขาย ก็ทำได้อยู่ประมาณสามปี
ก็เจ๊งครับหมดตัวครับ ก็เลยตอนนี้ก็คือกลับมาทำใหม่
กลับมาทำใหม่ เอ่อเขาเรียกว่าทำพวกรูปปั้น อันนี้เขาเรียกทำอะไรบ้าง
เรซินครับ เห็นไหมนายเกษมกว่าจะสำเร็จวันนี้ได้
ก็ต้องผ่านการทะลองผิดลองถูกทำนู่นนี่นั่นมาเยอะแล้วนะคะ
ท้ายที่สุดตอนนี้จับทางถูกละทำตุ๊กตาเรซินวินเทจนี่แหละ
ทุกวันนี้นะคะได้รายได้สัปดาห์หนึ่งเนี่ย
ประมาณไม่ต่ำกว่า หกหมื่น บาท ราคาสินค้าแต่ละชิ้นเริ่มต้น หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น
ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะซื้อไปตกแต่งไปประดับบ้านประดับห้องนอนห้องรับแขก
เอาไปเป็นของฝากของขวัญได้มากมายทีเดียว
โดยเฉพาะต่างชาตินะคะมาทีซื้อกันกลับไปโอ้เป็นรังนู่นละเยอะ
ซื้อไปเยอะเลยล่ะค่ะ กวาดเรียบเลยใช่ไหม
ใช่ดูสิสวยงามเนาะมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ ค่ะ เป็นงาน ฝีมือเนาะ ครับ